อีกหนึ่งเรื่องหลังจากที่มีรถเก๋งสีดำพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์ของวัยรุ่นอายุ สิบเก้า ปี
แล้วก็ลากไปไกลจนบาดเจ็บสาหัสตอนแรกหลบหนีไป
ล่าสุดมามอบตัวพร้อมเจรจาแล้วก็รับผิดชอบทุกอย่าง
ให้คุณผู้ชมได้ไปชมคลิปเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนครับ
ดูในที่เราวงกลมสีแดงเมื่อสักครู่นะฮะเนี่ยครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้ชัดเจนทีเดียว
ชนล้มแล้วปุ๊บลากเข้าไปลากไปฮะจนเขาบาดเจ็บนะฮะ
ก็หลบหนีไปเลยครับนะเป็นคลิปในกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมก็เห็นแล้วนะเป็นรถเก๋งสีดำขับตามหลังมา
ตอนแรกขับตามรถจักรยานยนต์ของนายวริภาษณ์อันทพันธ์อายุ สิบเก้า ปี
หรือว่าน้องไบร์ทเนี่ยคนบาดเจ็บคนขี่เนี่ย
ตอนแรกขับมาแบบระยะประชิดเลย จี้จี้เลยนะฮะ คือจี้อะว่า
ทำให้รถจักรยานยนต์ของน้องไบร์ทกระเด็นขึ้นไปบนทางเท้า
ไปชนกับป้ายของสถานีบริการสวัสดิการในฐานทัพเรือสัตหีบ
ร่างของไบท์เนี่ยกระเด็นไปอยู่ทางเข้าแล้วนะฮะ
แต่คนขับรถเก่งสีดำพยายามจะขับหลบหนี
ตามที่เห็นในคลิปเลยแล้วก็ลากรถจักรยานยนต์เข้าไปไกล
คือที่เขาเรียกว่าเป็นคนขับรถอมหิต
เพราะว่าคือมันเฉียวไปแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่าเฉียว
แต่ยังขับต่อไปแล้วคือเห็นอยู่ว่ามันทับเขาอะค่ะคือมัน

คนก็เลยมองว่าจิตใจทำด้วยอะไร

อมหิตเหลือเกินคนเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิด๒๙กันยายน
ทีนี้นางสาวจันสว่างฤทธิ์วันอายุสามสิบเก้าปี

ทราบเรื่องจากข่าวก็ตกใจมาก
ไม่คิดว่าลูกชายจะมาเจออะไรแบบนี้

เพราะว่าลูกชายได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างหนักทีเดียว

รวมไปถึงจุดที่ติดตั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็ทางด้านของทางเข้า

สัญจรไปมาตามทางเลี้ยวขวา

ชื่อชื่อว่าหมู่บ้านทุ่งโปร่ง

ติดต่อมาที่เพื่อนรุ่นพี่ของน้องไบร์ท

แล้วก็จะชดใช้ค่าเสียหายให้หมดทุกอย่าง

เป็นเป็นนามสมมุตินะครับก็เป็นชื่อเล่นของเขา
แต่ว่าขอสงวนชื่อจริงกับนามสกุลจริงเขาไว้ในเบลเนี่ยอายุยี่สิบหก
ขับรถเก๋งสีดำคันที่เกิดเหตุนี่แหละบอกว่า
หลังจากมีการเจรจากันเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันว่า
ที่สพสัตหีบเขาก็อ้างว่าวันเกิดเหตุ
ระหว่างขับรถเข้าบ้านเขาก็ขับตามรถจักรยานยนต์ของ
ไบร์ทมาด้วยความเร็วแล้วก็ไปชนท้าย
พอชนปุ๊บตกใจทำอะไรไม่ถูกเลยขับรถหนีเลยครับ
ด้วยความตกใจนะฮะขณะที่แม่ของไบท์บอกว่าตอนนี้เรื่องการชดใช้ยังตัดสินใจไม่ได้
เพราะว่าขอรอดูอาการลูกชายก่อนจะให้ตัดสินใจอะไรเองด้วยก็คงไม่ได้นะครับ
ขณะที่ตำรวจสพสัตหีบเองก็ตามไปยึดรถเก๋งคันที่ก่อเหตุคันนี้นะฮะ
ที่ในเบลขับไปจอดเอาไว้ที่บ้านแฟนสาวเพื่อนำไปที่สถานีตำรวจ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะฮะ
มีคนชอบพูดเนอะที่บอกว่าถ้าชนคนแล้วให้ชนให้ตาย

ที่เขาบอกว่าในเรื่องของการรับผิดชอบในการชดใช้เนี่ยมันจะง่ายกว่าจริง

ถ้าชนใครเขารีบลงไปดูค่ะ

ต่อให้ตกใจมันก็ต้องตั้งสติได้หลังจากนั้นสักครู่นึงแหละ

นั่นคือความรับผิดชอบที่คุณควรจะต้องมีในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง